ตอนนี้กระบังลมช่วงล่างอะค่ะ
ขยับขึ้นมาทับปอดประมาณสามเซนแล้ว

ในล้านคนเป็นคนหนึ่ง
คืออยู่ด้วยกันมารักษาตั้งแต่พี่
รักษาตั้งแต่ตัวแม่

ก็คือแม่เป็นคนที่ดูแลมาตั้งแต่ แรกเลย

ถ้าสองคนนี้ประมาณสองล้าน

ระหว่างดูแลลูกดูแลหลานหมดไปหลายล้าน

ทุ่มเทมากเลยทั้งคุณแม่แล้วก็คุณยายเลย

ร้องได้ให้ล้าน

จะต้องร้องเพลงให้ถูกต้องทุกคำในแต่ละเพลง
เพื่อจะพิชิตเงินรางวัลตามลำดับขั้น
สูงสุดถึงหนึ่งล้านบาท

มีสิทธิ์ใช้ตัวช่วยสามในหกแผ่นป้าย

ตัวช่วยหลังแผ่นป้ายได้แก่

ได้ฟังเนื้อเพลงต้นฉบับ

และข้ามเพลงนี้ไปเลย สวัสดีครับคุณผู้ชมที่รักทั่วประเทศเลยนะครับได้ยินเพลงไตเติ้ลรายการแบบนี้แน่นอนนะครับ
แล้วครับเรามีนัดกัน สิบแปดนาฬิกาตรงนะครับหรือว่าหกโมงเย็นตรงนะครับทั้งสองวันเลยวันเสาร์และวันอาทิตย์หลังเคารพธงชาติแล้วนะครับทางไทยรัฐทีวีช่องสามสิบสองแห่งนี้กับร้องได้ให้ล้าน ลูกทุ่ง สู้ชีวิต ค่ะลูกทุ่งสู้ ชีวิต และในช่วงนี้นะครับก็ยังคงเป็นช่วงพิเศษนะครับ
เปิดโอกาสให้กับเยาวชนของชาติตัวเล็กของเรา

นักสู้รุ่นจิ๋ว

แต่เงินรางวัลยังแน่นเหมือนเดิมค่ะ
ถ้าร้องได้ครบสิบก็หยิบไปเลยค่ะ

ความเข้มข้นของรายการเรานะคะ
ไม่ว่าจะเปลี่ยนผู้เข้าแข่งขันสักกี่คน
แต่ว่าเนื้อเรื่องชีวิตของแต่ละคน

เหมือนน้องที่อยู่กับเราไปเมื่อครั้งที่แล้ว

ก็เกิดมานี่ไม่เคยเห็นคุณพ่อเลย
เนื่องจากเหตุการณ์ซึนามิในปีนั้นนะคะ
ทำให้ครอบครัวนี้ต้องพัดภาคจากกัน
คุณผู้ชมคะไปดูภาพเรื่องราวชีวิตกันอีกสักรอบหนึ่งค่ะ

ผมเด็กชายชวิตนามสกุลรัตกุลครับ

มาจากโรงเรียนอำมาตย์พนิชกูล

ที่บ้านของผมอยู่ด้วยกันห้าคนครับ
มีผมมีแม่มีน้ามียายแล้วมีหลานครับ

ก็คือหมดเงินในการรักษาน้องเยอะมาก
ค่ายาครั้งละหกพันกว่าบาท
ต่อหนึ่งเดือนที่เราจะต้องไปเสีย

ต้องจ่ายนอกที่โรงพยาบาลเอกชน

ผมเป็นเด็ก แอล ดี และ hyper ครับ
เหมือนเอาน้ำยิงกับน้ำล้อมมาผสมกันครับ
มันแปลกในตัวผมมาตั้งนานแล้วครับ

ผมต้องกินยาวันละสองเม็ดเพื่อให้อยู่นิ่งครับ
ถ้าไม่กินผมจะเดินตลอดครับ
น้องลิฟเขาไม่เคยเจอพ่อเขาเลยตั้งแต่เกิด
เพราะว่าพ่อเขาหายสาบสูญไปในตอนสึนามิเมื่อปีสี่
คืนก่อนสึนามิประมาณ สองสาม วันนะคะ
รู้สึกปวดท้องเหมือนกับเหมือนเด็กจะคลอด
ก็เลยขึ้นขึ้นฝั่งกลับมาไปหาหมอ

หมอก็เลยให้อยู่โรงพยาบาลเพื่อฉีดยา
วันที่กำลังจะกลับวันเช้าวันรุ่งขึ้นนะคะสึนามิก็ขึ้นพอดี
แม่ก็เลยไม่ได้กลับไปที่เกาะอีกเลย
แล้วพ่อเขาไปทำงานที่ไล่เล
ก็ไม่มีข่าวคราวก็คือหายไปตอนช่วงสึนามิ
ก็เลยสาบสูญไปเลยไม่รู้ว่าเขาแบบเป็นตายร้ายดียังไง
ก็ไปตามทุกที่ที่ไปได้

บ้านเพื่อนเขาบ้านญาติเขาแต่ก็ไม่มี
ทุกวันนี้ก็เขาก็ยังไม่เคยเห็นหน้าลูก
แล้วลูกเขาก็ไม่เคยเห็นหน้าพ่อ

คิดว่าเขาจะอยู่ในสังคมได้ยังไงในต่อไป

ทุกวันนี้ก็ดีขึ้นนะคะเข้าเรียนหนังสือได้

เพราะก็เขียนหนังสือไม่ได้อ่านหนังสือไม่ออก
แต่คุณยายยอมทุ่มเททุกอย่างที่จะรักษาเขา
ตั้งแต่ยายรู้ว่าหมอบอกว่าเขาเป็นเด็กพิเศษ
ตอนอายุสองขวบแปดเดือนยายก็เอาไปเลี้ยงเอง
ทำงานด้วยเลี้ยงเขาด้วย
เราก็ สู้เพื่อชีวิตของเขานะ

ยายเป็นห่วงผมมากจะให้ผมตั้งใจเรียนครับ
เขาจะให้ผมทำงานที่ดีครับ
สงสารแม่คือแม่เป็นคนที่ทำงานหนักมากครับ

ที่โรงแรมครับต้องทำความสะอาด

เหมือนคนท้องแปดเดือนเก้าเดือนอย่างเงี้ยค่ะ
ก็คือเหมือนใหญ่ตลอดเวลาโดยที่โดยที่มันไม่ยุบเลย
เหนื่อยง่าย เป็นหวัดง่าย ไข้ง่าย
แล้วเราเป็นหอบหืดประจำด้วย
ก็เลยกลายว่าพอทำนิดหน่อยแล้วก็เหนื่อยแล้ว

อีอ้วนไอ้อ้วนโดยที่เขาไม่รู้ว่า
คำที่เขาเรียกเราบางทีเราไม่อยากอ้วนนะ
แต่มันเป็นโรคที่มันเป็นเองโดยที่เราไม่อยากให้เป็น

เพราะหมอบอกว่าโรคนี้ คือคุณต้องดูแลตัวเองนะ
ถ้าโตขึ้นมาผมจะทำงานที่ดี
เพื่อให้แม่กับยายสบายขึ้นครับ
แม่จะไม่ต้องได้ทำงานหนักครับ
แม่รู้ว่าลิฟมันอยากให้แม่พักผ่อน
แต่ทุกวันนี้ที่พักผ่อนไม่ได้ก็เพราะเขา
เราต้องเต็มที่บอกเขาแล้วว่าลิฟต์

เพราะแม่กับยายไม่ได้อยู่กับน้องตลอด
เพราะโรคของแม่เราก็ไม่รู้ว่าเราจะ วันไหน
ขอบคุณนะแม่ที่ทำให้ผมมาถึงจุดสิ่งนี้ได้นะครับ
รักนะลูกตั้งใจเรียนนะครับ

เอาละครับขอต้อนรับสู่รายการร้องได้ให้ล้านลูกทุ่งสู้ชีวิตนะครับ
วันนี้ก็ขึ้นมาจากกระบี่พร้อมกับครอบครัวของน้องลิฟต์นะครับ
ก็มีคุณแม่เอนะครับแล้วก็คุณยายฉุยนะครับ

คุณยายมากรุงเทพกี่ครั้งแล้วครับ

เห็นว่าคุณยายเนี่ยดูแลลิฟต์หนักกว่าใครเพื่อนเลย

ก็พอรู้ว่าเขาเป็นใช่ไหม
ก็ สงสารแม่เขาก็เอาไปเลี้ยงเอง
ตอนนั้นคุณยายทำงานอยู่ที่นครราชศรีมา
ก็เอาเขาไปเข้าโรงเรียนเด็กพิเศษโรงเรียนเมืองนครราชศรีมา
และคุณยายก็พาไปพบอาจารย์หมอที่โรงพยาบาล ประจำจังหวัด
แล้วคุณยายก็เลยคุยกับอาจารย์หมออาจารย์นายแพทย์มนตรีนะคะ

อาจารย์ก็แนะนำว่าคุณยายพอจะมีไหวไหม ไป
ไปรักษาที่โรงพยาบาลเซ็นมิลี่โรงพยาบาลฝรั่ง
ที่นครราชศรีมาเพราะคุณหมอประจำอยู่วันเสาร์อาทิตย์

แต่โรงพยาบาลเอกชนก็ต้องจ่าย เยอะ ค่ะ
แล้วช่วงเย็นที่เลิกเรียนเสร็จ
จากสองโมงครึ่งคุณยายทำงาน
ทีก็เลิกหกโมงก็จ้างให้คุณครูพี่เลี้ยงที่ว่าเขาสอนน้องริบโดยเฉพาะเลยอะ ฝึกเขียนอ่านก็
แต่ถ้าที่เราให้ไปทำพิเศษที่ว่าฝึกมืออะไรนี้ก็ไปอีกแห่งหนึ่ง
ที่เขาบอกว่าดีฝังเข็มก็อีกแห่งหนึ่ง ค่ะ
เรียกว่าพาไปตะเวนรักษาที่ไหนว่าดีรักษาเด็กแบบนี้หายคุณยายก็พาไป
ที่ขวังเข็มนี่ขวังที่โรงพยาบาลพระจอมเกล้าที่เพชรบุรีค่ะ ค่ะ

แล้วมือนี่บริหารมือนี่ช่วยอะไรคะคุณยาย
ก็กล้ามเนื้อเขาก็เรียกกล้ามเนื้ออะไรนะ

ทุกวันนี้เขียนหนังสือบางทีไม่ได้เป็นตัว
บางทีเขียนหนังสือสมาธิไม่ดีกล้ามเนื้อตรงนี้ไม่ได้ก็เขียนไม่ได้
เขียนได้ประมาณสิบนาทีแล้วก็ เลิก ล้าก็ต้องเบรกไปแล้วก็ค่อยเขียนใหม่ ก็มือ ล้า
เด็กปกติเราก็ต้องฝึกทักษะพวกนี้อยู่แล้วไม่ใช่ง่าย
และสำหรับหลานคนนี้ล่ะคะคุณยายยากกว่าเด็กปกติยังไงบ้าง
คุณยายต้องใช้วิธีการจับมืออย่างเงี้ยแต่ตอนหลังไปเจออาจารย์ที่สอนเขาว่า
ครูที่สอนเขาว่า เขาเป็นคนแนะนำเรื่องร้องเพลงอะไรเขา
ที่โรงเรียนเมืองนครราชสีมาพาไปนั่งสมาธิว่ายน้ำ
สองดังด้านกิจกรรมกีฬาสองอย่างนี้จะช่วยบำบัดเขาได้

หนังสือก็เป็นตัวคุณครู
ก็เลยส่งขึ้นมาเรียนกับเด็กเรียนร่วม
เด็กปกติ ตอนนี้ก็มาเรียนอยู่มสองก็เรียนกับโรงเรียนปกติ ค่ะ
ที่มีเด็กพิเศษคนเดียวค่ะโรงเรียนประจำจังหวัด

ค่ะผอรับให้เป็นกรณีพิเศษไปคุยกับแก
ต้องปรบมือให้กับคุณยาย ก็คือรับไป เลี้ยง เข้าโรงเรียนพิเศษ
ในขณะเดียวกันก็พาไปรักษาด้วย
จนกระทั่งลิฟต์เนี่ยสามารถ เรียนร่วมกับเด็กปกติได้

ขออนุญาตด้วยพี่เอรู้สึกยังไงบ้างคะพี่
ก็ดีใจเพราะว่าก็ไม่มีใครมีแต่คนเดียว
คืออยู่ด้วยกันมารักษาตั้งแต่พี่ รักษาตั้งแต่ตัวแม่
ก็ผ่าตัดหมดไปเยอะแล้วก็มาลิฟต์อีก
คือแม่เป็นคนที่ดูแลมาตั้งแต่ แรกเลย
คุณยายหมดเงินไปเท่าไหร่คะทั้งคุณแม่แล้วก็คุณลูกตรงนี้

สิริรวมเป็นล้าน
ถ้าสองคนนี้ประมาณสองล้าน

แต่คุณยายใช้วิธีการคือคุณยายซื้อหุ้นสหกรณ์

ตอนนี้น้องชายก็ช่วยไม่ยอมมีครอบครัวค่ะ
ระหว่างดูแลลูกดูแลหลานหมดไปหลายล้าน

ตอนแรกคุณยายก็กู้แค่ห้าแสนก่อน
ก็ตอนหลังเราพวกเขาเขาหักเงินเดือนเราเกือบหมดเราก็ต้อง

สนิทกับคุณยายไหมครับ สนิทมากเลยครับ

วันนี้อยากบอกอะไรกับคุณยายแล้วก็คุณแม่มั่ง
วันนี้ อยากบอกว่าแม่เป็นกำลังใจให้ผมนะครับ

ไปลงไปหอมแก้มคุณยายกับคุณแม่คนละทีแล้วเดี๋ยวเราจะแข่งขันแล้ว
ชื่นใจเนอะคุณยายเนอะที่แบบว่าด้วยความทุ่มเททั้งแม่ทั้งยาย
แล้วเขาเบ็ดเสร็จออกมาได้แบบนี้
ถึงจะไม่ได้ดีที่สุดแต่ก็ดีเยี่ยม

แล้วก็ได้มายืนตรงนี้สมาธิดีอะไรดีแล้วก็เดี๋ยวมาแข่งขันเกมกับเรานะ
ลิฟต์ต้องแบบว่าร้องให้ได้เยอะที่สุดนะคะเพื่อเอาเงินไปช่วยคุณยายกับคุณแม่นะ

น้องลิฟต์ทำไปได้แล้วสองเพลง

ตัวช่วยใช้ไปหนึ่งตัวนั่นก็คือร้องผิดได้หนึ่งคำตอนนี้ตัวช่วยเหลืออยู่สองตัวนะครับแล้วก็เหลืออีกแค่สองเพลงก็จะได้ หกหมื่น บาทเพราะว่าเพลงที่จะเปิดให้ฟังต่อไปนี้คือเพลงที่สาม มูลค่า สี่หมื่น บาท

พร้อมนะครับถ้าพร้อมอินโทรเพลงที่สามมูลค่าสี่หมื่นบาทมาเลยครับ

ลิฟต์ครับ
นี้ลิฟต์จะสู้
หรือจะหยุดครับ

ตัวช่วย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

ก็เต็มที่ลูกสู้

มันจะได้แบบเบาลงไอ้ที่มันอั้นอยู่ข้างใน

สมาธิพร้อมเพลงพร้อมร้องได้ให้ล้านเพลงที่สามเพลง มาครับ

สมเด็จพระเจ้าตากสิน ยิ่งใหญ่ป้องไทยเลื่อยมา
เกิดกล้องเกียงไกร
วงเวียงใหญ่พามไปบูชา
พระศกนิกรทั่วลาต่างก็มาขอ พร
ธนบุรี ยังมีลูกนี้คนหนึ่ง
เสียใจเสียอย่างสุดซึ้ง
หวังพึ่งจึงมาวาวอน
แฟนลูกนี่หาย
อยู่โรงงานใหญ่จากไปจำจร
ตามหาทั่วตอกซอกซอน
จากที่นอนไม่หวนมา
น้องไปอยู่ไหน รู้ไหมใจพี่จะขาด
นั่งรถอุบลโคราช
ประกาศหวังพบน้องนาง
ขอนแก่นอุดร
เมื่อครั้งก่อนที่เราเคยมา
ถามข่าวพี่ป้านา
บอกไม่มาแล้วตั้งนาน
ธนบุรีตอนนี้ใจลูกแทบสิ้น
หวังพึ่งองค์พ่อตากสิน
ให้แฟนคืนถิ่นสงสาร
ลอยพวงใหญ่วางไว้บนพาน
เจ็ดวันหากไม่กลับบ้าน
ห้องนอนคือสุสาน
อนตาย
ตอนนี้กระบังลมช่วงล่างอะค่ะ
ขยับขึ้นมาทับปอดประมาณสามเซนแล้ว
อาจารย์หมอที่โรงพยาบาลพระมงกุฎบอกในล้านคนเนี่ยเป็นคนหนึ่ง
อยู่ด้วยกันมารักษาตั้งแต่พี่

มีตอนนี้หกแสนค่ะ ร้องได้ให้ล้าน ลูกทุ่ง